ที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ชมครับคนร้ายก่อเหตุอุกอาจเอาปืนลูกซองยิงถล่มเลยนะ
ถล่มใส่บ้านเขาเพราะว่ายิงไปสามสิบหกรูเนี่ยบ้านพลุนเลยนะครับ
ยายกับหลานเคราะห์ดีครับรอดจากคมกระสุนได้
แต่กลัวกันกอดกันตัวสั่นกันงกเจ้าของบ้านบอกไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
คุณผู้ชมตกใจไหมเมื่อกี้ผมตกใจนะตุ้มเบอร์เลอร์เลย
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วใช้ปืนลูกซองยาว
ยิงถล่มใส่บ้านเลขที่หนึ่งสองสามหมู่หกบ้านควนสาแก้ว
บนถนนสายนาเมืองเพชรหนองคล้าตะบนนาโต๊ะหมิง
นะครับอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังครับคนร้ายยิงติดต่อกันห้านัดเสียงดังทีเดียวนะ
ดังแน่นเลยนะฮะหลังก่อเหตุก็ขี่รถหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองครึ่งที่ผ่านมานี้เองครับตำรวจสพหนองตรุษ
ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สี่ปลอกตกอยู่บนถนนก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเช้าวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเปิดเป็นร้านค้าขายของชำนายสง
พาไปดูบริเวณบ้านนะครับโอ้โหกระสุนนะฮะเจาะเข้าฝาผนังปูน
สินค้าที่วางตั้งขายอยู่ก็เจอรูกระสุนทั้งหมดนะครับรวมๆตรงนั้นสามสิบหกรู
วิถีกระสุนอยู่ระดับหน้าอกและศีรษะคือถ้าโดนตาย
ส่วนเขาเนี่ยนอนที่บ้านอีกหลังที่อยู่ติดกัน
ตอนนอนก็ได้ยินเสียงปืนแล้วล่ะห้านัดหมาก็เห่าดังใช่ไหม
แล้วได้ยินเสียงรถจักรยายนขี่ออกไป
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกยืนยัน
ว่าคนในบ้านไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครทำมาหากินสุจริต
เมียก็อายุมากแล้วตกใจตัวสั่นทีเดียวนะครับ
คือหลานชายเนี่ยนะเคยมาอยู่บ้านนี้
แต่ย้ายออกไปแล้วไม่รู้จะเกี่ยวกันไหมอะนะฮะ
ไม่รู้จะเกี่ยวกันไหมคุณลุงว่าครับ

ผมแกออกมาเลยแต่ตอนผมออกมานะไอ้ไอ้
สั้นครับตกใจ ทำไรไม่ถูกเหมือนกัน

ไม่ได้จะไปเบียดเบียนใคร

แม่คนร้ายนี่ตั้งใจจะยิงข่มขู่นะ
แต่วิถีกระสุนเนี่ยที่ผมบอกไงมันหัวกับหน้าอกอะโดนตายนะนะครับ
คือจริงมีเหตุยิงบ้านหลายครั้งแล้ว

ชาวบ้านก็กลัวเพราะต้องไปกรีดยางกลางดึกใช่ไหม

ตำรวจเชิญผู้อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำแล้วสองปาก